สวัสดีครับคุณอรัชพรและผู้ชมทางบ้านครับ
ก็มาอัปเดตสภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนกันหน่อยนะครับ
ตลาดหุ้นยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็หลายๆตลาดก็เป็นลักษณะการปรับตัวขึ้น
แล้ววันนี้เองเนี่ยเหมือนเม็ดเงินก็ยังคงไหลเข้าตลาดหุ้นอยู่
เมื่อวานเข้ากลุ่มสื่อสารปรับตัวขึ้นหมดเลย
ในขณะที่ราคาน้ำมันนะครับสวนทางก็อ่อนตัวลงราคาทองคำทรงนะครับ
ตรงนี้มันมีประเด็นอะไรบ้างครับพี่นิดที่เราควรจะต้องจับตาดูในช่วงนี้ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันสองวันนี้นะครับ
ก็จะมีในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ
ที่คนจับตาดูก็จะเป็นในเรื่องของยอดค้าปีกในในส่วนของอังกฤษ นะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คือซบทรงนะครับนะครับ
แต่นี้ถ้าสมมติตัวเลขออกมาแล้วมันอ่อนตัวลง
ก็ยิ่งทำให้ในส่วนของบาทเงินบาทเราเมื่อเทียบกับเงินสกุลปอนด์ของอังกฤษเนี่ย

ในขณะเดียวกันเนี่ยพรุ่งนี้จะมีตัวเลขยอดการส่งออกนำเข้าของจีน

โอ้โหสำคัญมากนะครับคนที่อยู่ในตลาดการเงิน อยู่ในตลาดทุนอยู่ในตลาดหุ้น
ทุกคนให้ความสำคัญกับในเรื่องของตัวเลขการส่งออกนำเข้าของจีนนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยยอดการส่งออกนำเข้าของจีนเนี่ย
เขาปรับตัวหดตัวลดลงมาตลอดต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าในสองสามเดือนหลังเนี่ยการปรับตัวลดลงเนี่ยมันเริ่มชะลอตัว
อันนี้เริ่มทำให้คนเนี่ยสบายใจขึ้น นะครับแทนที่จะเห็นการหดตัวแบบรุนแรงเร็วๆนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนให้ความสำคัญเยอะ
ถ้าตัวเลขออกมาแล้วฟื้นตัวได้ดีกว่าคาดขยายตัวได้ดีกว่าคาดโตได้ดีกว่าคาด
แต่ผมมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับพี่นิด
เพราะว่าเราไปดูเนี่ยนะครับว่าทำไมถึงยังมีเม็ดเงินไหลเข้ามาต่อเนื่องเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนของเรื่องของ
สารหนี้นะครับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ย มันแทบจะต่ำมาก
เอามาดูอัปเดตสักนิดหนึ่งก็คือพันธบัตรรัฐบาลประเทศไทยนะครับ

ซึ่งปกติแล้วการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทยถือว่าความเสี่ยงต่ำมาก

เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่ารัฐบาลจะผิดนัดชำระหนี้
ใช่เมื่อสองปีที่แล้วอยู่ประมาณแถวสี่เปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าไปดูต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นของอเมริกาเองตอนนี้นะครับ

จุดสี่สาม นะครับ โอ้โหต่ำมากครับ
แคนาดาเนี่ยสิบปี ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือมีบางประเทศที่ติดลบด้วยเหมือนกันนะครับ
อย่างอังกฤษเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า
แล้วก็เยอรมนีนะครับติดลบไปแล้ว
ศูนย์จุดหนึ่งหกแปด พูดง่ายคือถ้าไปซื้อพันธบัตรเนี่ยก็ได้เงินคืนน้อยลง
พอครบกำหนดอายุเนี่ยได้เงินต้นลดลง
ใช่นะครับเยอรมนีลบ
หก นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดูภาพรวมตรงนี้มันเหมือนกับเม็ดเงินต่างๆเนี่ย
มันเข้าไปในตราสารหนี้เกือบเต็มแล้วแทบจะไม่มีผลตอบแทนละ

ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอ๊ะในแง่ของประชาชนเองเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเป็นคนในยุโรป กับคนญี่ปุ่นตอนนี้นะครับเนื่องจากนโยบายการ
เบี้ยให้ต่ำแล้วจะอยู่อย่างนี้ไปยาวนานถ้าตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีขึ้น เลยกลายเป็นคนยุโรปกับคน
ญี่ปุ่นตอนนี้หันมาซื้อทองคำ อ่าเพราะว่าเขาดอกเบี้ยติดลบ
ใช่เพราะบอกว่าถ้าเอาเงินไปไว้ในแบงค์ดอกเบี้ยติดลบ

เพราะว่าดอกเบี้ยที่ติดลบมันไม่ได้มีนัยยะอะไรกับ
ในเรื่องของคนที่จะไปซื้อทองคำมันแทบจะไม่ต่าง
อันนี้พอทองคำมันขึ้นมาราคาขึ้นมาสูงนิดนึง
คนก็เริ่มรู้สึกว่าน่าจะกระจายบ้าง

พูดถึงก็คืออาจจะต้องไปดูเรื่องของปันผลหน่อย
จะได้เพื่อปกป้องความเสี่ยงนิดนึง
อย่างน้อยมีเรื่องของปันผลให้ผลตอบแทนกลับมา
ซึ่งปัจจุบันในตลาดหุ้นเราก็ยังมีผลตอบแทนที่มัน สี่-ห้า
ใช่ครับก็มีหลายบริษัทครับอย่างเมื่อวานสื่อสารที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ

ครับ ก็ยังมีเงินปันผลเนี่ยในอัตราระดับประมาณสัก
ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์เศษ
อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มนี้นะครับมีการปรับตัวลงมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะ ครับ
แล้วก็ยังปรับตัวขึ้นไม่ได้มาก ใช่
พอพอปรับตัวขึ้นไม่ได้มากเนี่ยมันก็เลยเป็นกลุ่มที่ถูกเพ่งเล็งว่าน่าจะเข้ามาลงทุนได้

แล้วก็มาถึงในส่วนของอย่างกลุ่มธนาคารพาณิชย์
แม้ว่าโอ้โหก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าจะมีความกังวลในเรื่องของคุณภาพหนี้
แต่ว่าธนาคารพาณิชย์โดยส่วนใหญ่ก็บริหารจัดการได้ดี
นะครับตัวเลขของเราเรียกว่าหนี้ที่สงสัยจะศูนย์นะครับ
เมื่อเทียบกับหนี้โดยรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่ต่ำมาก
ฉะนั้นเนี่ยในภาวะที่ โอ้โหหลายคนกำลังมองว่าเอ๊ะฉันจะซื้อหุ้นอะไรดี ครับ
ที่ดูแล้วไม่เสี่ยงมาก
เมื่อวานธนาคารพาณิชย์หลายตัว

กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีการจ่ายปันผลค่อนข้างสูง
ตัวหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ
ได้นะฮะงั้นถ้าเกิดคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะมีเม็ดเงินกลับเข้ามาพอสมควร
เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็โครงการรถนะฮะที่บอกว่ารถคันแรกเนี่ยนะครับ

นั้นพอจะผ่อนกันเกือบหมดแล้วก็เท่ากับว่ามีเงินสดกลับเข้ามา
ในระบบที่เอามาใช้ในการออมการลงทุนเพิ่ม

ดังนั้นโดยภาพรวม
วันนี้ก็เราจะเห็นว่าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ

รวมถึงอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแบบนี้นะครับ
เราก็ต้องรู้จักวิธีการบริหาร

เรายังไม่รู้ว่าจะลงทุนอะไรก็สามารถลงทุนผ่านกองทุนรวมก็ได้

ซึ่งนโยบายกองทุนรวมก็อาจจะมีเรื่องของการ

หรือว่ากลุ่มที่เป็นเน้นเรื่องของการจ่ายปันผลก็ได้
เพราะบางทีเราอาจจะเริ่มต้นลงทุนเราจะไม่รู้ว่า

แล้วก็ท้ายสุดเองนะครับถ้าเกิด

ทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเรานะครับก็มีเจ้าหน้าที่

เพราะฉะนั้นเองก็ถือว่าเป็น

แบ่งนะฮะแบ่งเงินออมมานะครับ อืมครับ

ณวันนี้เราสามารถลงทุนโดยตรงก็ได้

หรือแม้กระทั่งการลงทุนผ่านกองทุนรวม

เน้นเรื่องการลงทุนกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นเดียว

ว่าในภาวะที่อัตราดอกเบี้ย

ก็สำหรับวันนี้นะครับก็พบกัน

ก็ส่งต่อให้กับคุณอรัชพรครับ ครับผม

ตอนนี้ที่เขาบอกว่าต้องจับตามองเลยคือ
ตัวเลขนำเข้าแล้วก็ส่งออกของจีนค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างสำคัญ

และถ้าในช่วงระหว่างนี้เนี่ย

ถ้าเกิดว่าเริ่มมีการกระเตื้องขึ้น

เศรษฐกิจของเอเชียคึกคักมากยิ่งขึ้น

เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำเอาไว้ก่อน